เอามาดูคราวนี้ตำรวจมึน
ตำรวจมึนเลยเพราะว่ามีเจ้าทุกข์มาแจ้งความบ่อยมากเลย
คุณตำรวจค่ะขอลงบันทึกประจำวันหน่อย

เอา ปัสสาวะบ่อยต้องแจ้งความเลยเหรอคะ เออเอาสิ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สพเมืองระยองนะครับ
ร้อยตำรวจเอกหญิงกาญจนพัฒน์ปัทวีศรีสุธา
ท่านเป็นร้อยเวรสพเมืองครับได้รับแจ้งความจากนางสาวทัศน์ดาว
อายุสามสิบหกปีเธอบอกว่าเธอมีอาการปัสสาวะบ่อยครับ
สงสัยว่าอาจจะถูกวางยาในน้ำปลาปลา
หรือวางยาจากน้ำที่เธอซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ
มันอาจพี่ต้นทำหน้างง เออมันอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ งงนะ
ไม่รู้หนูดื่มทีไรนะปัสสาวะบ่อยผิดปกติ
เธอจึงมาแจ้งความครับเธอให้เหตุผลแบบนี้
เธอมาแจ้งความจะเอาใบแจ้งความไปหาหมอ
แล้วไปถามหมอว่าทำไมเธอถึงปัสสาวะบ่อย

คือซับซ้อนเกินไปอันนี้มาทางอ้อมนะ

เอาไปแจ้งความไปหาหมอ เพื่อจะไปบอกหมอว่า
เธอเนี่ยปัสสาวะบ่อยพี่เล่าไม่ผิด
ไม่คือตรงไปหาหมอก่อนไหม
แล้วถ้าหมอตรวจว่าในปัสสาวะของคุณมีสารผิดปกติ

คุณลสลินคุณช่วยเคารพด้วยเขาเป็นแบบนี้เขาบอกแบบนี้

ตำรวจก่อน พนักงานสอบสวนกับตำรวจทั้งโรงพักอึ้ง

คือคาดไม่ถึงว่าจะมีการแจ้งความแบบนี้
พนักงานสอบสวนทำยังไงแล้วบอกว่า

แต่นางสาวทัศน์ดาวเนี่ยขึ้นโรงพักเดือนหนึ่งเป็นสิบสิบครั้ง
มาด้วยเหตุนี้ปัสสาวะบ่อย
ทุกครั้งที่มานะตำรวจจะแนะนำว่า
ไปหาหมอก่อนไหมแบบที่คุณสลีสงสัย
ไปหาหมอก่อนไหมหรือว่าเดี๋ยวจะไปส่งโรงพยาบาลไหม

จะเอาใบแจ้งความไปยืนยันกับหมอ
เพื่อให้หมอตรวจเออนะครับ
หลังจากเห็นว่ามาหลายครั้ง
สุดท้ายตำรวจยอมนะยอม

เพื่อความสบายใจแล้วบอกว่าอ้าวเอาไปหาหมอ

คือถ้ากินสิบลิตรนี่ก็ต้องฉี่บ่อยขนาดนั้นแหละ

นะฮะ แล้วไปสงสัยร้านสะดวกซื้อไปสงสัยการประปา
ว่าวางยาทำให้ปัสสาวะบ่อยอย่างนี้เหรอ?

เอาส่วนคดีคอนแท็กเลนส์หาย
ตำรวจแนะนำบอกว่าเก็บให้มิดชิดสิจ๊ะ

แต่คดีหลังนี้ไม่ต้องลงบันทึกประจำวันนะ
ไม่ติดใจก็เอาเป็นการจบเรื่องของ
มาแจ้งความด้วยเหตุปัสสาวะบ่อยเหลือเกินค่ะ